โควิดติดตายยังทะลักทะล้นทลายเช่นเดิมนะครับ
ไม่มีทีท่าว่ามันจะลดน้อยถอยลงไปเลยฮะ
รอบนี้เท่าไหร่ติด หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยเอ็ด รายก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย เกินอีกหนึ่งรายนะ ตาย หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ล็อกดาวน์มาจาก
ครบรอบอยู่แล้วแล้วก็ต่อมาใหม่แล้วนะท่าทียังไม่มีว่าจะลดลงแต่ประการใดเชิญต่อครับมีเหตุการณ์หนึ่งเศร้าสลดใจเหลือเกินฮะตอนแรกเนี่ยคุณแม่ท่านหนึ่ง

ลูกชายอยู่บ้านคนเดียวไม่มียาไม่มีเตียง
แม่ต้องแบกหน้าไปขอความช่วยเหลือจากท่านผู้ว่าภูเก็ต
ให้ช่วยเอารถมารับลูกปฐุมธานี

ท่านผู้ว่าใจดีส่งคนไปรับเรียบร้อย
มันเป็นอย่างนี้ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเป็นอย่างนี้หัวหน้าเดี๋ยวผมใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อนป้า

คือลูกชายเขาติดโควิดอยู่ที่ปฐุมไม่มีเตียง
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นป้าเดี๋ยวผมอธิบายให้เขาก่อนป้า

ตอนนี้ไม่มีเตียงไม่มีการรักษาอะไรทั้งสิ้น
เขาอยากจะกลับมารักษาที่ภูเก็ตโดยโครงการกลับบ้าน

ติดต่อไปตั้งแต่ประสานงานไปที่จังหวัดปทุมธานี
จนถึงเนี่ยแม่เขาเนี่ยแม่เนี่ยป้าแก่เนี่ยมาติดต่อ
ศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ดำรงธรรมโยนให้สาธารณสุข

ทำไมไม่โทรหากันครับทำไมไม่โทรหากัน
ศูนย์ดำรงธรรมสามารถโทรหาสาธารณสุขได้สาธารณสุขสามารถโทรหาโรงพยาบาลสนามได้ นะช่วยหน่อยครับสงสาร มาพอดีเลย ล่าสุดมีรายงาน
ครับว่าทีมโควิด สิบเก้า ของปทุมธานีเห็นคลิปดังกล่าวนี้โควิด สิบเก้า ปทุมธานีนะและลูกชายของคุณป้าก็อยู่จังหวัดปทุมธานีนี่คือจังหวัดร้อยเอ็ดอ้าวขอไปจังหวัดภูค่ะ
ลูกชายคุณป้าอยู่ปทุมธานีทีมโควิดเนี่ยพาลูกชายคุณป้าเดินทางมาที่จังหวัดภูเก็ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วเพราะว่าอยู่ที่ปทุมธานีก็ไม่มียาไม่มีเตียงที่จะให้การดูแล
ถือว่าเป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลกันรอบ